ท่านผู้ชมครับหมีควายตัวใหญ่ที่มันหลุดอยู่ในพื้นที่ป่าที่ตะบนศรีชมพูที่ขอนแก่นเนี่ย
วันนี้สิบวันเจอแล้วนะฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเจอก็หนีเจอก็หนี ค่ะ
อืมอย่าว่าแต่ไปจับเลยเอาปืนยาสลบยิงมันยังไม่โดนมาเลยอะ ยากค่ะ
วันนี้นะฮะวันที่สิบเจอตัวนะครับเจ้าหน้าที่สามารถจับมันได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
น้ำไหมเนี่ย นี่ครับ
เลย
ตอนนี้

ขอถอมขอโทษนะครับผม

ครับขอโทษครับผม นักข่าวนะครับ ใครอยู่นอกแนวด้วยครับ ครับได้ยินอยู่ครับ ของสีชมพูนะครับขอเบด้วยครับ เบ ไปจุดไหนแบบจุดไหน จุดนี้นะครับ นี่ฮะ
เจ้าแตงโม ค่ะชื่อหวานอร่อยเลยค่ะสงสัยเอาแตงโมไปล่อมันบ่อย
มันก็กินแล้วมันก็หนีกินแล้วมันก็หนี ไปจับได้แถวพื้นที่ป่าช้า
แถวป่าแถวพื้นที่ของชาวบ้านเนี่ยแต่มันยังไม่ตายนะฮะ
โดนยาสลบไปนะครับก็สลบไปเจ้าหน้าที่ก็นำไปดูแลต่อนะ
เดี๋ยวค่อยปล่อยเข้าป่าอีกทีนึงนะครับสิบวันนะฮะเจ้าแตงโม
เมื่อคืนนี้เนี่ยนะ คือมันฉลาดแข็งแรงกว่าที่คิดนะ ค่ะ
อย่างเมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่เอากรงดักสัตว์ไปวางไว้กลางป่าช้านะ
จุดที่เจอมันแล้วก็เอาเหยื่อขนุนเอามันฝรั่งเอาผลไม้ไว้ล่อมัน
มันเข้ามาในกรงเนี่ยเข้าทางประตูกรงเนี่ย มันถูกปิด
ถูกจับไว้แน่นอน มันฉลาดขนาดไม่เข้าทางประตูฮะ ค่ะ
มันแหวกนะฮะ ถูกต้อง คือผลไม้หมด ของกินที่ไปล่อไม่อยู่
แล้วมันแหวกลูกกรง แหวกลูกกรงแล้วหยิบผลไม้ไป แต่มันไม่ติดอยู่ในกรง
อืมก็ดูมันสิเนี่ยฮะ โอ้โหคือพอเจ้าแตงโมมันไม่ติดกับตามแผนเนี่ยนะ
พอมันไล่เขาเนี่ยเห็นไหม ครับ ใช่เนี่ย เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องแบ่งทีมอะค่ะ
สามชุดนะคะพร้อมปืนยาสลบแล้วก็กระชับพื้นที่ตีกรอบไปเรื่อยค่ะ
ครับให้มันวงแคบลงแคบลงเรื่อยเรื่อยนะคะก็เนี่ย
เขาเขากลัวว่าจะหลุดข้ามพื้นที่ไป จนถึงช่วงบ่ายค่ะครับ
ได้ยินเสียงโอ้โหขู่คำรามเลยอ่า
ยิงยาสลบก็เข้าใกล้มันให้มากที่สุด
เจ้าแตงโมวิ่งหนีไปอีกครับหนีไปในป่าทึบนะคะ
เจ้าหน้าที่ตั้งต้นกันใหม่กระชับวงล้อมกันใหม่
สุดท้ายเนี่ยสามารถยิงยาสลบได้นะคะยิงยาสลบไปสามดอกที่บริเวณทางทิศเหนือของป่าช้า
เจ้าแตงโมก็วิ่งไปไปหมดฤทธิ์อยู่ที่ไร่มันสัมปะหลัง นี่ค่ะ ครับ
สัตวแพทย์ก็เข้าไปนะคะให้น้ำเกลือขนย้ายใส่กรง
แล้วก็ไปส่งที่สถานีวิจัยเพราะสัตว์เลี้ยงป่าภูเขียว
ทุกคนก็โล่งใจแบบนี้ค่ะ ปรบมือกันเลย
สิบวันกว่าจะจับได้นะคะ ชาวบ้านก็โล่งใจ
ก็ไปเดินอยู่ในไร่อ้อยตั้งแต่หกกันยายนนะคุณผู้ชมครับ
ก็ไล่ล่ากันไปนะคะชาวบ้านเนี่ยเจ็บไปห้าคนนะแต่อาการไม่สาหัสนะคะ

ก็ต้องไปปล่อยในป่าลึกหน่อยทีนี้ อืม นี่
นะคะ โอ้โหมันแข็งแรงด้วยนะฉลาดด้วย แต่ไม่รู้มันจะกลับมาอีกหรือเปล่า ใช่